ก็เรียกว่ารักเลิกเลิกจะยังไง

ลูกชายฉันดูงงนะอ่า

ขณะที่หนุ่มกันเนี่ยเขาก็ได้ออกมาเปิดใจทั้งน้ำตา
ลูกชายฉันร้องไห้เลยเหรอนี่ยอมรับว่าเลิกลากันไปแล้วและก็ไม่มีโอกาส
ที่จะ return แน่นอน โอ้ยทำไมวะ งงอะ
เพิ่งไปคุยสามแซ่บกันมาเออ

ความสัมพันธ์ที่เต็มที่สุดแล้ว

ความรักมันต้องสู้ด้วยกันทั้งสองฝ่าย
แต่ปัจจัยรอบตัวแต่ละคน
เนี่ยเงื่อนไขชีวิตแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
เหตุผลไม่สำคัญ
สุดท้ายถ้าคนสองคน
คนใดคนหนึ่งไปต่อไม่ไหว

ไม่ได้มีมือที่สามแน่นอน
แต่การตัดสินใจเลิกกันเนี่ย

แต่มันกระทันหันส่วนจะเป็นเพื่อนกันได้ไหมเนี่ยตอนนี้ยังไม่พร้อม

ไม่พร้อม แต่อนาคตไม่รู้

โดยความรักครั้งนี้เนี่ยสอนให้มารีรู้ว่าอย่ารีบร้อน
แม่นะน้องเอ้ยตอนที่พี่ไปบ้านกันน้องรีบร้อนมากจ๊ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจอยู่ข้าง
เขาก็เดินหน้าต่อไงคุณแม่เขาก็ไม่กลับไปกลับมากลับไปกลับมาแล้วไง
เขาก็เลือกที่จะแบบวันนี้ฉันตัดสินใจกันชัดเจนแล้ว

เดินหน้าต่อไปคือเลิกแล้วก็เดินหน้าต่อไปอย่างนี้เหรอ

ยังไม่พร้อมหรอกมันแหมมันเพิ่งสด

ก็เวลาถ้าเกิดไม่ได้เลิกกันเพราะมือที่สามก็มีไม่กี่ประเด็นของการเลิกกันเนอะ

ไม่คนไทยเนี่ยนะมันไม่เหมือนฝรั่งไงคือพอเขาออกมาใช่สิบแปดเขาก็ออกมากันแล้วใช่ไหม
ก็ไม่มีเรื่องผู้ใหญ่เข้ามาวุ่นวายแต่คนไทยเนี่ยอย่างรักกันเนี่ยอย่างเธอเนี่ย
พ่อแม่ยังต้องรับรู้รับรู้กันไปตลอดฝ่ายนู้นก็ต้องรับรู้เอ๊ะฉันจะชอบสะใภ้คนนี้ดีไหม
เหมือนเลือกเมียให้ลูก
ไม่ดีไม่ดีไม่เอานะแม่รับไม่ได้เดิมกัน
สะพ้ายกับ แม่ผัวเนี่ยตีกันพินาศ

เอ๊ะฉันพูดอะไรไปอะอ๋อไม่รู้ค่ะแม่หนูไม่ได้ยิน
แม่หนูอ่านสคริปต์ข่าวต่อไปอยู่ ไม่เคยช่วยเลยนะ